ดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นเรื่องของเด็กๆเหมือนกัน
บางทีพ่อแม่ต้องดูแลน้องไม่ให้คลาดสายตาเลยนะ
เด็กวัยสองสามขวบบางทีเพราะว่าพอเดินได้วิ่งได้ก็ว่าสนใช่ไหมคะ
คราวนี้เด็กวัยสามขวบก็เล่นอยู่หน้าบ้าน
แต่ปรากฏว่าขาไปตกอยู่ในรูฝาท่อระบายน้ำ
เอาขึ้นมาไม่ได้ค่ะต้องช่วยเหลือกันอยู่นานเลยนะคะ
นี่แหละก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิธรรมรสมีมณีรัตน์ก็รับแจ้งค่ะ
ว่ามีเด็กขาติดอยู่ที่ฝาท่อระบายน้ำ
อยู่ริมถนนภายในซอยประชาวัฒนาหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ทีนี้ก็เลยรีบรุดไปที่เกิดเหตุค่ะไปเจอน้อง
น้องนี่แหละค่ะที่เราเบลอหน้าอยู่นะคะ
เด็กชายจิรายุทธจินตนา หรือว่าน้องจิ อายุสามขวบเท่านั้นเอง
ดูสิคุณผู้ชมอันนี้คือภาพด้านล่างที่ขาติดอยู่เนี่ยนะคะ ครับ ค่ะ
ก็ ขาข้างขวาของน้องติดอยู่ในท่อระบายน้ำ

เพราะว่ามันเป็นฝาปูนซีเมนขนาดใหญ่
วิธีการของเขาเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องพยายามงัดฝาท่อนะ
คือใช้เครื่องตัดถ่างงัดฝาท่อคอนกรีตขึ้นมา
แล้วก็ใช้น้ำมันพืชราดรอบรูฝาท่อ
เพื่ออะไรให้มันลื่นแล้วหลังจากนั้นก็ดึงออก
แต่ทีนี้ค่ะ ตอนที่พยายามช่วยช่วยไม่ได้

จนสุดท้ายใช้วิธีการแบบนี้
เอาเครื่องมือตัดถ่างเจาะปูนซีเมนออกทำลายเลย

เบื้องต้นอาการของน้องปลอดภัยนะคะ
ขาขวาก็มีแผลเป็นรอยถลอกเล็กน้อย
ก็เลยไม่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้ไปสอบถามพ่อของน้องที่ป่วย
พ่อน้องบอกว่าป่วยเพิ่งผ่าตัดสมองมา
แล้วก็ขาพิการเดินไม่ได้
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าปล่อยน้องให้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อน

แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทีนี้ก็เลยย้ำเตือนบรรดาพ่อแม่ค่ะ
ถ้าเกิดมีลูกเล็กเนี่ยอย่าปล่อยให้เด็กๆเขาเล่นกันตามลำพัง นะคะ อืม โอ้ ดูสิวิ่งมากอดพ่อเลยโอ้ ครับ
ตอนนั้นที่ลูกออกมาเล่นนี่เราอยู่ในบ้าน

ไม่ได้ไงคราวนี้ก็เขาก็มาเล่นกับพี่เขาอยู่สามสี่คน
เขาจะเล่นอยู่ตรงนี้ประจำแล้วพอดีผมได้ยินเสียงร้องก็เลยว่าให้พี่เขาวิ่งมาดูว่าน้องร้องทำไม
ก็พอดีแล้วก็มาดูแล้วก็ขาเขาแห่ลงไปแล้ว ก็เลยพี่ก็เลยวิ่งไปบอกว่าพ่อพ่อน้องขาติดอยู่ในท่อ
ฝากคือจะฝากดูให้ดูลูกดีครับผมอย่าให้เขาเอามือเอาขาไปแหย่ตามท่อ พอเข้าไปแล้วมันจะออกยาก
ซึ่งส่วนทางด้านนางพรแม่ของน้อง
ก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกทั้งหมดห้าคน
แล้วแม่ต้องทำงานคนเดียวเพื่อเลี้ยงครอบครัว
ทีนี้วันเกิดเหตุตัวคุณแม่เองก็ไม่ค่อยสบายนะคะ
ปวดหัวก็เลยปล่อยให้เด็กไปวิ่งเล่นกัน

อย่างน้อยลูกไม่ได้เป็นอะไรมาก

ยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดเป็นอะไรมากไปกว่านี้

จะต้องหยิบยืมเงินจากใครมารักษาลูกชายนะคะ
คุณผู้ชมส่งมาเด็กนี้ปล่อยให้ละสายตามไม่ได้เลย